ให้กับผมผมก็ขอบพระคุณออกมาครับ
ผมไม่ได้รับการประกันตัวคนเดียว อืมไอ้จรวดได้ประกันตัวคดีพยายามฆ่า
พนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ได้ประกันตัวครับ แต่ผมก็ดี ปล้นกับก็ฟ้องว่าปล้น
อาวุธปืนผมไม่ได้ประกัน ถึงแต่ว่า นักวานกับ กระบวนการยุติธรรมของไทย
อัยการบอยพงศ์พิพัฒน์อัยการพงศ์พงศ์พิพัฒน์นะครับ
และก็ประธานติ้ง สมใจนุนเกลี้ยง ดาบติ๊ก ธีรวุฒิจันแก้ว
จ่าสิบเอกสมมิตร และพอจรวด อัยการตั้งไม่กวง
ตั้งตั้งที่เป็นผู้รวมวางเป็น ในการไปปล้นครั้งนี้
แล้วก็ไปกันในการไปไปปล้นครั้งนี้ครับ
นะครับไปพร้อมกัน ผมก็ยอมรับความจริงเลยครับวันนี้
ว่าผมเป็นคนไปเองกับวันนั้นที่ไปปล้น แต่ก็ไปกับเนี้ย
ทุกคนที่ผมกล่าวถึงครับ ที่ผมอยากทำไม่ได้เหตุเลย
แต่ก็ไม่เอามามาฟ้องแต่ตั้งไม่ไม่ฟ้องแต่ตั้งที่ก็รู้กันอยู่เป็นครับ
โลกันตัวเป็นคดีดังครับ ผมอยากให้พี่น้องชาวไทยได้ช่วยกัน
เล่เนี่ยแหละคนเดียวเบี้ยไปคืออัยการบอยครับคนเดียวเบี้ยไป
แล้วกันที่ว่าอ่าไปกุ้มกู้อัยการผู้นั้นนั้น
ไม่ใช่ผมครับผมไม่เคยข่มขู่ใคร
เกรงตำเขียนจดหมายผมผู้และได้ทำงานอัยการเมื่อมีกล้องวงจรปิดและได้ตัน
ไม่เล่ครับท่านกันตันโตกู้ ไปนั่งมึนอยู่เลยครับท่านเล่เลยครับ
ที่ว่าผมไปวันนั้นที่ว่า จุดประทางครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจไปเพื่อวิสามัญผม
พอตำรวจอ่าปากกาวผมมีปัญหาอ่ากับ

เรื่องที่ว่าไป อ่าไปจับกุมเอาปืนไปจี้ก็
ผมป่าชาวบ้านไปเราลงพักเล่ได้ตามในก้าวครับ
แต่ผม พาจากบ้านไปไป อ่าประท้วง

เลย แต่ผมมืดขึ้นกว่านะนี่ครับ อืม ผมถือว่าพอเขาไม่อยากจะตูผม
เพราะว่าเขามีลูกมีเมีย ถึงไม่ได้ต่อสู้เจ้าหน้าที่เลยครับผมยิงขึ้นกว่านะครับยิงแล้วเล่นลบเลขนี่ต้อยครับผม
ถึงพี่น้อง ช่วยเล่ว่ากฎหมายไทย มันเป็นแบบไหน แต่ยังมีโรคน้ำเหลือง
ที่ผมพูดให้ให้ฟังยังมีเลยครับ แต่อยากให้ดำเนินการเรื่อง
ตัว รับ ตามกระบวนการยุติธรรมครับ แต่ตั้งเขายังไม่ ป้าอัยการบอยมาพิจารณา
ไม่ไปกับพี่น้อง เราบอกเนี่ย
พี่น้องที่บ้านราเดือดร้อนครับผมก็กราบประทานโทษกับ ทุกๆทีนะ
นี่ก็เป็นคลิปที่สองของเสียแป้งที่อัดแล้วเผยแพร่ออกมาคุณผู้ชมจะเห็นนะ
เขายังใส่เสื้อตัวเดิมใส่หมวกใบเดิมแต่สถานที่เหมือนจะไม่สามารถที่จะบ่งบอกได้แล้วว่าอยู่ตรงไหน
ตอนแรกให้เห็นสวนปามใช่ไหมอันนี้มันเหมือนแบบผนังบ้านประตูห้องหรืออะไรก็ไม่ทราบนี่แหละ
ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนแล้วแต่ไม่ได้อยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์อย่างแน่นอนเห็นไหม
สองคลิปนี้เห็นชัดเจนว่าเขายังใส่เสื้อผ้าเหมือนเดิมแต่สถานที่เขาเปลี่ยนแล้วนะฮะ
ทีนี้ผมขออนุญาตสรุปนิดนึงแล้วกันเพราะว่าคุณผู้ชมอาจจะฟังไม่ออกเพราะพูดเป็นภาษาใต้
คือเบื้องต้นเนี่ยในคลิปที่สองคล้ายกับใจความในคลิปแรกที่ออกมาคือเรื่องของการไม่ได้ความเป็นธรรม
ถูกจับแล้วไม่ได้ประกันตัวคนเดียวในคดีร่วมกันกับทุกคนทั้งที่มีผู้ร่วมขบวนการ
แต่คนอื่นกลับไม่ถูกฟ้องอยากจะให้พี่น้องชาวไทยช่วยกันตรวจสอบ
แล้วยืนยันว่าบุคคล ที่เอาเงินไปคืออายการที่ มีข่าว เรื่องข่มขู่ อายการ ที่จังหวัดสงขลา ผมไม่ได้ประกันถึงแต่ ว่า นัก ว่านี่ครับ
ยืนยันว่าตนเองไม่ได้ทำเพราะพฤติกรรมการข่มขู่ไม่ทำแน่นอน
เสียแป้งย้ำพูดบอกว่าวันที่มีการประทะกันตำรวจตั้งใจวิสามัน
เพราะตำรวจภูทรภาคเก้ามีปัญหากับเขาโดยตรง
ส่วน หากตน จะ ยิงตำรวจที่มาเจอคนแรกก็ ทำได้ แต่เขาไม่ได้ทำวุฒิ จัน แก้วจาก เฟกก็มิด
เพราะตำรวจคนนั้นไม่ได้เป็นศัตรูเขาโดยตรงเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
แล้วก็เน้นย้ำถึงกระบวนการยุติธรรมว่าเขาไม่ได้ความเป็นธรรม
อยากจะเรียกร้องคือให้ดำเนินคดีกับอายการและพวกที่เสียแป้งกล่าวถึงไปก่อนหน้านี้
ถ้าหากมีการดำเนินคดีตนเองพร้อมจะมอบตัว
แต่ถ้ายังนิ่งเฉยไม่มอบตัวแน่นอน
ถ้าจะไปก็ขอไปแบบเป็นศพ
ในเมื่อกระบวนการยุติธรรมไม่มีตนก็ไม่ไป
สุดท้ายทิ้งท้ายเมื่อกี้คือฝากขอโทษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ฝากขอโทษพี่น้องชาวไทยที่ทำให้เดือดร้อน
อันนี้ใจความหลักในคลิปที่สองนะครับ
ซึ่งคลิปแรกที่มีการโพสต์ออกมาเมื่อวานนี้เนี่ย
ก็อย่างที่พี่ก๊อฟบอกกันไปว่าเขาได้มีการเอ่ยชื่อ
อายการบอยจ่าติ๊กจ่ามิตรแล้วก็พวกอีกสองคน
คือรวมแล้วเนี่ยห้าคนด้วยกันที่มี การเอ่ย ชื่อมาในคลิปแรกเมื่อวานนะคะ และ นี่
แล้วก็เสียแป้งเองเนี่ยบอกว่าถ้าตำรวจไทยมีความยุติธรรมจริง
จับตัวห้าคนที่เขาเอ่ยคลิปเอ่ยในชื่อเอ่ยชื่อในคลิปเนี่ยมาดำเนินคดีแล้วตัวเขาจะมีการมอบตัว
ว่าถ้าจับห้าคนมาดำเนินคดีแล้วเสียแป้งจะมอบตัวหรือเปล่า
คลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมที่สวนยางเป็นคลิปเมื่อวานนี้ความยาวสักประมาณ สี่ นาที สามสิบหก วินาที
ก็เป็นเรื่องของการตัดเพาะที่ว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม
ส่วนคดียาเสพติดนะคะ ที่หลายคนก็คงมองว่าเอ๊ะเสียแป้งเนี่ยมีความพัวพันหรือว่าเคยต้องโทษคดียาเสพติดไหม
เสียแป้งเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้บอกว่า อายการบอยเนี่ยนะคะเหมือนกับอายการบอยคือบุคคลที่เขาเอ่ยชื่อในคลิปนะ
คลิปที่มีการถ่ายอยู่สวนปามนี่แหละค่ะเขาบอกว่าอายการบอยเนี่ยให้ประหลัดโทรมา
เพื่อไปช่วยหลานของเขาที่ถูกอุ้มเรื่องยาเสพติด เสียแป้งก็งงว่าเอาทำไมไม่แจ้งตำรวจมาบอกเสียแป้งทำไม
แต่ว่าอายการบอยเนี่ยบอกว่าตำรวจก็แจ้งไปแล้วแต่ก็อยากให้เสียแป้งช่วยด้วย
ทีนี้พอเสียแป้งไปค่ะก็ไปเจอกับตำรวจกลุ่มหนึ่งหลังจากนั้นเสียแป้งก็อ้างว่าตัวเองเนี่ย
โดนโยงเกี่ยวกับคดียาเสพติดในเรื่องนี้ทั้งที่ตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ซึ่งเสียแป้งพูดด้วยเมื่อวานว่าถ้าจะพูดถึงเหล้าถึงยาเสพติดตัวเองเสพตัวเองดื่มกิน
ริงแต่ไม่ เคยเป็นพ่อค้ายาเสพติด นะคะ ส่วนในวันที่ มีการยิงปะทะกันที่พบ ของกลางยาเสพติดตกอยู่นั้นตายเลยครับตีนผมผม ซื้อแล้วผมยิง ตายเลยครับวันนั้นแต่ผมไม่ยิง
เขาก็ยืนยันว่ายาเสพติดนั้นไม่ใช่ของเขา
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะที่อ้างอิงว่าตำรวจจะมีการวิสามันเขาใช่ไหมคะ
อันนี้เขาบอกว่าตำรวจหวังจะจับตายหวังจะวิสามันเขา
แต่ว่าก่อนหน้านี้บิ๊กต่อผบต รก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ แล้วว่า ไม่มี คำสั่งวิสามัญแต่อย่างใดกูเคยบอกสาเหตุว่าที่ผมได้หนีมา เพราะเร อะไรอะ
ทีนี้ท้ายที่สุดนะคะคุณผู้ชมเสียแป้งก็คงยืนยันคำเดิมไม่ว่าจะคลิปแรกคลิปที่สอง
เขาบอกว่าความเป็นธรรมความยุติธรรมไม่มีอยู่จริง
ถ้ามีอยู่จริงให้จับห้าคนนั้นมาดำเนินคดีแล้วตัวเขาเนี่ยจะยอมมอบตัวแต่โดยดีนะคะ
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของเสียแป้งที่มีการหลบหนีอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์แล้วก็หนีลงมาภาคพื้นแล้ว
ใช่การที่เขา หนีแบบนี้สามารถถ่ายคลิปแบบนี้ก็น่าจะมีคนที่น่าจะคอยช่วยเหลือเขาอยู่แหละ นะครับ ค่ะ ค่ะ